ดีนี่แป้งเด็กออร์แกนิก สูตรลดฟุ้งกระจาย หอม สบายตัว
สวัสดีค่ะ สวัสดี ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
วันพระใหญ่ค่ะอืมวันราหูย้าย ฮะ วันจันทรุปราคา
สัมภาษณ์มาเนี่ยอ๋อก็คือตั้งแต่ตอนเย็นเขาบอกว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์
วันจันทร์วันพุธ แล้วก็แล้วก็ดวง พุธกลางคืน ราศีพฤษภ
กับราศีพิจิกษ์นะ
คือเอาเต็มที่ไม่เกินสองอาทิตย์อะ บวกบวกบวกลบก็คือไม่เกินสองอาทิตย์อะ เจ็ดวันเจ็ดวัน
ก็คือประมาณสักสิบสี่วันแต่ถ้าเอาจริงเลยมันจะพีคอยู่เจ็ดวัน

กี่ครั้งก็คือ ไม่เอาไม่ดู ไม่ดู
ไม่ดูไม่ออกไปโดนอะ เพราะเคยไปอินเดีย รู้สึกไม่ถูกกัน
เคยไปอินเดียช่วงจันทรุปราคา แล้วแบบทั้งอินเดียปกติ แล้วไง
ไปถึงในรถมันจะวุ่นวายพี่หนุ่มเคยไปอินเดียไหมเคย
มันจะเป็นเมืองที่วุ่นวายมากเลยที่ที่เมืองหลวงเขามุมไบ
วันจันทรุปราคาวันนั้นไปถึงปุ๊บจันทรุปราคายังไง
เขาเอาผ้าดำอะมาคุมพระหมดเลยนะแล้วก็แบบก็ไม่ให้แสงไปโดน
ไม่ให้โดนเลยไม่ให้เห็นไม่ให้เห็นเลยแล้วก็ไม่มีคนออกมาข้างนอกเลย
ก็เลยจำตอนนั้นไปถ่ายรายการก็เลยจำเออไม่ไม่ออกมาเลย แต่นี่เอาเดินลงไปข้างล่าง
แล้วเดี๋ยวเราต้องออกไปนี่ทำไงอะ กลับบ้านอะ นั่นน่ะสิ นุ่ม
อันนั้นมันก็จำเป็นเราก็ไม่ได้มานั่งอาบจันทรุปราคา
คือหรือบางคนที่ก็แล้วแต่คนอย่างบางคนเขาบอกออกไปดูฝนดาวตกอย่างนี้
สมัยก่อนตอนเด็กหนูดูนะ

จริงเหรอมีอะไรที่มดดำกลัวอีกเหรอ ตบปาก กลัวเธอไงหนุ่ม
นั่นแหละสิ่งยิ่งกว่าจันทรุปราคา
กว่าสุริยะฆาตจันทรคาตหนุ่มกัญชัยเนี่ยยิ่งกว่า

ไปดูโควิดสำหรับวันนี้นะคะ
กระทรวงสาธารณสุขก็รายงานสถานการณ์ในประเทศไทยค่ะ
วันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า รายค่ะ
ก็แบ่งออกเป็นผู้ติดเชื้อใหม่นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ราย
แล้วก็อยู่ในเรือนจำ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า รายค่ะ
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสม หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ราย
ยังคงรักษาตัวอยู่นะคะ สี่หมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบหก ราย
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มวันนี้ตัวเลขสูงทีเดียวค่ะ
ราย ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสม แปดร้อยเจ็ดสิบสาม รายค่ะ
ในขณะเดียวกันนายอนุชาบูรพชัยศรี
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็เปิดเผยบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีสนับสนุนการใช้ฟ้าทลายโจร
วบคู่กับยาฟาวิพิราเวียค่ะในการรักษาอาการนะคะ
สำหรับผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
โดยเฉพาะผู้ที่ติดเชื้อที่มีภาวะอักเสบ
ซึ่งกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
ก็ยืนยันว่าฟ้าทลายโจรไม่มีฤทธิ์ป้องกันโควิดสิบเก้า
แต่อาจใช้เพื่อปรับระบบภูมิคุ้มกันได้
มีน้องคนหนึ่งที่รู้จักกันตอนนี้ก็อยู่ในโรงพยาบาลสนามเขา
เขาก็บอกว่าตอนที่เขาได้ยาเขาได้ยาฟ้าทลายโจรด้วย

โดยข้อมูลจากกรมการแพทย์แผนไทยก็ยืนยันบอกว่าฟ้าทลายโจรนั้นมี
แล้วก็ในการวิจัยเนี่ยก็พบว่า สามารถฆ่าเชื้อไวรัสในหลอดทดลอง
แล้วก็ยังฆ่าเชื้อแบคทีเรียบางตัวในหลอดทดลองได้
ฟ้าทลายโจรยังเป็นยาลดไข้แล้วก็ลดอาการอักเสบได้ดี
ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยกำลังศึกษาวิจัยเพิ่มเติม
เกี่ยวกับการใช้ฟ้าทลายโจรเพื่อป้องกันโควิดสิบเก้าอีกด้วย
ทั้งนี้ค่ะนอกจากเรื่องของการรักษาโควิดสิบเก้าด้วยยาสมุนไพรไทยแล้วเนี่ย
ปัจจุบันความต้องการในเรื่องของสมุนไพรในตลาดโลก
ก็มีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
จากกระแสความใส่ใจในการดูแลสุขภาพด้วยวิถีธรรมชาติ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีเขาก็เห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีของผู้ประกอบการ
แล้วก็อุตสาหกรรมสมุนไพรไทยด้วย
ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลก็เลยมีการเร่งผลักดันให้ประเทศไทย
เป็นผู้ส่งออกวัตถุดิบสมุนไพรคุณภาพ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์สมุนไพรชั้นนำในภูมิภาคอาเซียนด้วยนะคะ
เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของสมุนไพร
ในตลาดต่างประเทศนั่นเองค่ะ
โดยสมุนไพรไทยแล้วก็เครื่องเทศเนี่ยนะคะ
ในตลาดโลกนั้นมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียวค่ะ
ล่าสุดทางนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินก็เป็นโคศกสบค
ก็เปิดเผยถึงการลงทะเบียนจองวัคซีนนะคะ

สั่งให้ชะลอหมอพร้อมถูกต้อง
โดยแนะนำให้ใช้ทางเลือกอื่นนะคะคุณผู้ชม
เช่นระบบการลงทะเบียนอย่างของภูเก็ตเอง

ซึ่งจังหวัดอื่นนั้นก็สามารถที่จะนำแนวทางไปปรับใช้ได้
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน
ส่วนกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มเจ็ดโรคเสี่ยงที่ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมไปแล้วนะคะ
จะได้รับวัคซีนในช่วงเวลาที่เหมาะสม ดังเดิม ดังเดิมว่าอย่างนั้นดัง เดิม ดังเดิม ส่วนแผนการแจกจ่ายวัคซีนก็มีการปรับ แต่ยังไม่ได้ระบุ อ๋อดัง เดิมดังเดิม
นะคะโดยนายกรัฐมนตรีก็มีการสั่งให้จัดสรรวัคซีนตามเกณฑ์อย่างนี้คุณผู้ชมหนึ่ง อัตราการติดเชื้ออย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเพชรบุรีมีผู้ติดเชื้อมากขึ้น
ก็ต้องได้เพิ่มโคต้าเพิ่มมากขึ้นสำหรับตัววัคซีนนะคะ
แง่มุมด้านเศรษฐกิจในเรื่องของการท่องเที่ยว
อย่างภูเก็ตเอยจังหวัดที่เป็นนำร่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็จะได้ฉีดมากนะคะ
สาม กลุ่มบุคคลที่เสี่ยงอย่างเช่นแรงงานในแคมป์ตอนนี้อะ
คนขับแท็กซี่คนขับรถเมย์อะไรอย่างนี้ก็ต้องได้รับวัคซีนเป็นกลุ่มเฉพาะด้วยนั่นเองนะคะ
แต่จริงหมอพร้อมอะบางคนที่ลงทะเบียนอะที่จะมีการฉีดวัคซีนวันที่เจ็ดหรือวันที่แปดอะ
ไม่ได้ปรับบางทีสมมุติเราลงทะเบียนไปแล้วถูกไหมคะ เราก็ปล่อยลืมไปถูกไหมเปล่า
จองไปแล้วคนก็ต้องเข้าใจว่าฉันลงทะเบียนได้แล้วฉันจะได้ไป
บางคนกลับไปเปิดดูนะพี่เด้งหายออกไป เด้งหายก็เยอะ เด้งหายไปแล้วใช่
แล้วบางทีโทรศัพท์ไปถามตามโรงพยาบาลที่เราลงไปอ้าว ในระบบไม่มีรายชื่ออย่างนี้
กลายเป็นบอกว่าให้เราลงทะเบียนใหม่ลงทะเบียนใหม่ก็ไปเด้งไปอีกเดือนนึงด้วยซ้ำ

ซึ่งทำให้คนสับสนกันเยอะเหมือนกันว่าสรุปแล้วจะได้ฉีดวัคซีนกันเมื่อไหร่
ซึ่งเอาง่ายอย่างบางคนลงไปปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างตอนแรกบอก confirm หมดแล้วมีวันขึ้นมาหมดแล้ว
แต่เขาจะมี reconfirm อีกทีหนึ่งถูกต้องไหมครับปรากฏไอ้ reconfirm อะไม่ได้มา
ก็ไปถึงปุ๊บไม่ได้ฉีดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้หาย
ข้อมูลทุกอย่างเรายังอยู่ไหมยังสามารถที่จะไปฉีดวัคซีนได้หรือเปล่า
หรือว่าข้อมูลมันหายไปจากระบบหมอพร้อมหรือเปล่าอันนี้ต้องลองเช็คดูด้วยนะคะ

ซึ่งวันนี้คุณหมอทวีสินเขาก็บอกเลยว่าไอ้ที่สั่งเบรกหมอพร้อม
ยืนยันว่าคนก็เลยมาเมาว่าตอนนี้ไอ้ที่แบบหมอพร้อมไม่ให้ลงทะเบียนไม่ให้ลงทะเบียน
เพราะว่าปัญหาวัคซีนของบ้านเราหรือเปล่าวัคซีนไม่พอหรือเปล่านะฮะ
หรือแบบ แก้ปัญหาอะไรวัคซีนจะแก้แก้ไม่ตกหรือเปล่า ค่ะ
ซึ่งวันนี้คุณหมอทวีสินเขาให้สัมภาษณ์เลยว่าไอ้ที่สบคนะฮะศูนย์บริหารโควิดเนี่ย
ชะลอการลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมขอย้ำเรื่องดังกล่าวเป็นการแก้ปัญหาคอขวดจากระบบหมอพร้อม
โดยใช้ระบบอื่นเข้ามาเสริมช่วยไม่เกี่ยวกับวัคซีนนะฮะเพื่ออะไร
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนให้ได้ถึงที่สุดโดยการลงทะเบียนที่จังหวัดของตัวเอง
เหมือนเช่นกรุงเทพภูเก็ตนนทบุรี นนทบุรีนี่เริ่มมาก่อนสักพักเลยอะ นะฮะ
ที่มีแอปพลิเคชันเป็นของตัวเองคือไม่ต้องไปใช้หมอพร้อมแล้วเห็นไหม
กรุงเทพมหานครวันนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันของตัวเองเนี่ยนะครับ
ซึ่งเขาบอกเลยว่าหรืออย่างพวกเราไปลงตามโรงพยาบาลถูกต้องไหม

คุณสามารถไปลงแอปพลิเคชันในจังหวัดของคุณ
แอปพลิเคชันในโรงพยาบาลอื่นภายในจังหวัด
ขณะที่จังหวัดอื่นเนี่ยก็มีการระบบที่จะคณะกรรมการโลกติดต่อเนี่ย
จังหวัดจะเป็นเปิดให้ลงทะเบียนแสดงว่าแต่ละจังหวัดเขาก็จะมีแอปพลิเคชันของเขาแล้วล่ะ
ว่าจะไปเมื่อไหร่อะไรมันจะง่ายขึ้นจะง่ายขึ้นมันจะง่ายขึ้นแล้วก็
อันนี้คือทางสอบคอเขาอธิบายมาอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งสามารถดำเนินได้ตามช่องทางที่จังหวัดหรือที่โรงพยาบาลเขากำหนดไว้ให้
ส่วนคนที่ลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมไปแล้วย้ำนะฮะ
จะได้รับวัคซีนตามลำดับก็คือเอาง่ายเลย
เขาบอกไอ้การลงทะเบียนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีการติดตามผล
แล้วก็ในที่สุดแล้วอย่างที่เราต้องการกันก็คือการออกใบรับรองวัคซีน
ที่คุณจะสามารถเดินทางไปนู่นไปนี่ได้เนี่ยนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ต้องดำเนินการในส่วนของการติดตามผล

ดังนั้นการลงทะเบียนของแต่ละจังหวัดก็จะเป็นระบบที่มาเสริมกัน

เพราะคนทั้งประเทศตอนนี้ถึงบอกว่าเกมมันพลิกไง
อย่างขนาดฮ่องกงเองที่วัคซีนมันเหลือเหลือเพราะอะไร

แต่ประเทศไทยตอนนี้คนตื่นตัวที่จะฉีด
ถ้าสมมุติทุกคนมาลงหมอพร้อมมันล่ม
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยการบริหารก็คืออย่างที่นายกก็เคยพูดตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่า
สามารถแสดงว่าแต่ละจังหวัดก็มีสิทธิ์ที่จะเปิดแอปพลิเคชันของตัวเอง
เพื่อที่จะลงทะเบียนได้เพราะฉะนั้นคนละส่วนกันนะครับ
แล้วสิ่งหนึ่งที่นายแพทย์ทวีสินเขายืนยันวันนี้ไม่เกี่ยวข้องเพราะว่า
เพราะว่าก็มีการบอกว่าอ้าวสรุปที่มันเป็นอย่างนี้รู้สึกสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
มีแต่ข่าวว่าไม่มีวัคซีนไม่มีวัคซีนใช่ไหมฮะ
ทุกคนพูดถึงเรื่องไม่มีวัคซีนกันหมดเลยเนี่ย
แพทย์ทวีสินก็บอกเลยยืนยันไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ
เพราะวัคซีนจะมาหรือไม่มาเป็นเรื่องในส่วนของการจัดหาของกระทรวงสาธารณสุข
แต่ในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องระบบให้แยกกันให้ออกก่อน
การลงทะเบียนกับวัคซีนคนละส่วนกันนะฮะ
เพราะฉะนั้นการลงทะเบียนแล้วก็แจกจ่ายวัคซีนเนี่ย
ที่ฮ่องกงอะนะ ฉันถามไกด์ไอ้ไกด์คนที่พาเมื่อก่อนเราไปแล้วไอ้ไกด์คนที่พูดเก่งๆจำได้ไหมที่เธอบอกว่าพูดอย่างนี้
เออแล้วไง ฉันถามว่าทำไมเหลือเยอะสมมุติฉันจะไปฉีดอย่างเงี้ยนึกออกป่ะไปไปแล้วฉีดได้เลยไหมเขาบอกพี่มด
มันไม่ใช่เหมือนอเมริกาที่เดินไปปุ๊บแล้วก็ฉีดได้

เพราะประชากรของเขามีแค่เจ็ดล้านกว่าคน
ในกรุงเทพของเรามีเกือบสิบกว่าล้านเกือบยี่สิบล้านคนนะ

เขาก็เลยสั่งวัคซีนพอที่จะให้ทุกคนฉีด
แต่ปรากฏว่าตอนนี้คนฮ่องกงไม่ยอมฉีดวัคซีน

พรุ่งนี้คุณผู้ชมคนกรุงเทพก็อย่าลืม
อย่างที่บอกไปค่ะเปิดลงทะเบียนแล้ว ยี่สิบเจ็ด พฤษภานะคะ
หรือจะไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ เซเว่น อีเลฟเว่น เขาบอกแล้วเนี่ย
สาขาทั่วกรุงเทพเลยก็รับลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
เริ่มตั้งแต่เที่ยงตรงในวันพรุ่งนี้นะคะก็สามารถไปได้
หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันก็ได้นะคะก็จะมีด้วยเหมือนกันเป๋าตังค์
ลองเข้าไปเปิดดูใครที่เคยใช้ระบบต่างเกี่ยวกับโครงการของทางรัฐบาล
น่าจะมีแอปพลิเคชันนี้อยู่พรุ่งนี้ก็ลองกด
ซึ่งแน่นอนขอเสริมตรงนี้อีกสักนิดนึง
คือมีคำอธิบายนะฮะจากทีมสื่อสารของทางรัฐบาลเข้ามาอย่างนี้ว่าสรุปว่าตอนนี้ เรื่องที่คนพูดถึงที่สุดเยอะๆตอนเย็นเนี่ยเกี่ยวกับการชะลอการลงทะเบียนหมอพร้อม นะครับเท่าที่มีข้อมูลณตอนนี้เขาบอกว่าท่านใดที่ลงทะเบียนหมอพร้อมไว้แล้วได้วันนัดแล้ว
จะเป็นไปตามวันนัดเดิมนะครับหมายถึงว่าคุณเข้าไปฉีดในวันนัดเดิม
ไม่ต้องจองใหม่นะอย่างที่สองเนี่ยสิ่งที่เขาทำมาบอกที่มีการชะลงชะลอกัน
จนมีข่าวว่าวัคซีนหมดเนี่ยเขาบอกเพื่อการจัดการที่สะดวกกว่า
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่าหกสิบเราย้อนกลับไปอย่างพวกเรานี่คือว่า
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่าหกสิบหรือเจ็ดกลุ่มโรคนะฮะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยยังจองคิวผ่านหมอพร้อมไม่ได้เนี่ย
จองคิวผ่านระบบของแต่ละจังหวัดโดยแต่ละจังหวัดเนี่ยจะเริ่มทยอยให้ข้อมูล
ว่าจะจองวัคซีนกันยังไงมีระบบออนไลน์หรือไม่
อันนี้คือแต่ละจังหวัดจะต้องเป็นคนให้ข้อมูลกับประชาชนแล้วนะครับ
ซึ่งแน่นอนว่าจะผ่านทางอสม.

โรงพยาบาลแล้วก็สาธารณสุขจังหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
ซึ่งเข้าใจว่าเอาเองว่าถ้าจังหวัดไหนเนี่ยไม่มีระบบเอง
จองวัคซีนผ่านทางไหนก็แล้วแต่เมื่อฉีดแล้วก็จะขึ้นบันทึกในหมอพร้อม
เพราะฉะนั้นหมอพร้อมเนี่ยมันยังอยู่กับคนไทย
เพราะว่าวัคซีนมันจะขึ้นในหมอพร้อมนะฮะ
เพื่อเป็นการหลักฐานการฉีดวัคซีนการติดตามเพื่อฉีดเข็มที่สอง
และการออกใบรับรองการฉีดวัคซีน
ไอ้การชะลอที่เขาบอกมีความว่าชะลอเนี่ยชะลอมีความหมายคืออะไร

ฉีดวัคซีนผ่านหมอพร้อมสำหรับประชาชนทั่วไป
เหมือนในกลุ่มผู้สูงอายุหรือเจ็ดกลุ่มโรคเนี่ยนะฮะ
เขาบอกเลยเนื่องจากได้พิจารณาแล้วเห็นเห็นว่าการลงทะเบียนเนี่ย
ระบบของแต่ละจังหวัดเนี่ย จะมีความสะดวกคล่องตัวกว่า อืม
แต่ละจังหวัดถ้าสมมุติมันคนน้อยกว่ามันจะคล่องตัวกว่านะครับ
ทั้งในเชิงบริหารจัดการแล้วก็เชิงระบบที่ต้องรอรองรับคนจำนวนมากเนี่ยนะฮะ
เพราะฉะนั้นตอบคำถามที่ให้แต่ละจังหวัดช่วยกันเนี่ยคือบริหาร
แต่ละให้ผู้ว่าเป็นผู้บริหารเองว่าจะทำยังไงอะไรก็ได้นะครับ
สำหรับไม่ได้ให้เลือกลงทะเบียนเพราะฉะนั้นประชาชนไม่ได้บอกให้เลือกลงทะเบียนกับหมอพร้อมนะครับ
เพราะว่าหมอพร้อมจะเป็นระบบเก็บสถิติ ว่าวันนี้คนไทยฉีดไปกี่คนแล้ว
อันนั้นคือหมอพร้อมนะครับแต่ไม่จำเป็นจะต้องจองคิวในหมอพร้อม
แต่ในที่สุดแล้วหมอพร้อมคือแอปพลิเคชันที่ต้องอยู่คู่กับคนไทยว่าวันนี้คุณฉีดเมื่อไหร่คุณจะมีวันนัดเมื่อไหร่ ถูก ยังไง
แวคได้ก็คือลงทะเบียนเริ่มวันพรุ่งนี้เนี่ยแหละ ก็แยกออกมาเป็นของกรุงเทพเป็นส่วนนี้ด้วยนะคะ ครับ
ก็นั่นแหละอันนี้ก็ขอ อธิบาย บอกไว้อย่างนี้ว่าเออแต่ก็เรื่องวัคซีนจะหมดหรือไม่หมดนั้น บอกไว้อย่างนี้
มันเป็นคนละส่วนกันแล้วสอบคอคืออันหนึ่งสาธารณสุขคืออีกหนึ่งอัน
ขณะเดียวกันวันนี้ครับผู้อำนวยการบริหารโครงการพัฒนาวัคซีนโควิดสิบเก้า
ศูนย์วิจัยวัคซีนคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ยเอาง่ายๆวัคซีนของคนไทย
ถูกต้องไหมอันนี้คือความหวังอีกอันหนึ่งว่าวัคซีนของคนไทยเนี่ยนะครับ
ยังไม่รู้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ได้จริงหรือเปล่าครับตอนที่เราจะเริ่มทำกันเนี่ย
เราไม่รู้ว่าไอ้เทคโนโลยีเนี่ยมันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าแม้จะมีการวิจัยพัฒนามาต่อเนื่องกว่ายี่สิบปีแล้วก็ตามนะฮะ
ทำให้เราเนี่ยยิ่งมั่นใจว่าตอนนี้ทางจุฬาเองเลือกใช้เทคโนโลยีที่ถูกต้องแล้ว ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยเอาจริงแล้วเขาพัฒนากันมาเรื่อยนะยี่สิบปีเนี่ย
สั่งให้เซลล์ของเราเนี่ยผลิตโปรตีนขึ้น ก็คือผลิตตามมากที่ต้องการนั่นแหละนะครับ
ให้รู้จักเชื้อโรคชนิดนี้ไว้ก่อนคืออย่างที่เคยอธิบายว่าภาษาชาวบ้านคือ

เขาบอกร่างกายเราจะทำให้รู้จักโรคชนิดนี้ไว้ก่อนเมื่อได้รับเชื้อจริงก็สามารถตอบโต้ได้อย่างรวดเร็วฮะ
แล้วก็มีประสิทธิภาพเพื่อป้องกันไม่ให้เจ็บป่วยรุนแรงจนขั้นเสียชีวิตจากโรคนี้
คาดว่าจะได้ฉีดให้กับอาสาสมัครต้นเดือนมิถุนายน
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีการเริ่มลงทะเบียนสำหรับอาสาสมัคร
เขาก็จะแยกเป็นทั้งกลุ่มคนที่อายุแบบน้อยไม่เกินห้าสิบเก้ากับกลุ่มที่แบบอายุเยอะด้วย
เขาแยกเป็นสองส่วนเพื่อการทดลองเลย แสดงว่ามิถุนานี่คือ
อันนี้มีการทดลองอยู่ ต้องรอวิจัย เต็มแล้วรู้สึก ลงทะเบียนเต็มหมดแล้ว เขาต้องทดลอง ไปไม่ได้จะไปทดลองกับฉันไหม ตอนนี้ ดูสิขนาด
คน ประเทศไทยคนรอคนรอทดลองวัคซีนของไทยก็ เยอะพอสมควร เขาบอกว่าถ้าสมมุติเราไปฉีดให้กับอาสาสมัครในต้นเดือนมิถุนายนมีคนทดลองกันหมดแล้วค่ะมีหมดแล้ว อืม ใช่
หากประกันคุณภาพผ่านเกณฑ์ทางของทางออยเราก็จะมีวัคซีนของเราเองฮะ
นอกจากนี้ครับในแพทย์เกียรติเนี่ยยังกล่าวเพิ่ม

เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างวัคซีนตอนนี้มันมีปัญหาคือ
มันจำเป็นจะต้องเก็บไว้ในความเย็น
หรือสองถึงแปดองศาก็เก็บได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง

มันต้องอยู่ในอุณหภูมิที่ลบเจ็ดสิบองศา
เพราะว่าสองถึงแปดองศาได้นะครับ
แต่ของจุราเนี่ยสามารถเก็บในความเย็นแค่สองถึงแปดองศา
ก็คือฟีเซอร์ที่เราแช่หมูแช่ไก่กันได้อะอืม

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าสมมุติวัคซีนตัวนี้ของจุฬาทำสำเร็จเนี่ยนะครับ
จะสามารถเก็บไว้ในช่องฟรีสหรือ สองถึงแปด องศาเนี่ย

แล้วก็เก็บในอุณหภูมิยี่สิบห้าองศา
คืออุณหภูมิเราเปิดแอร์ปกติถูกต้องไหม

อีกหน่อยมันก็จะเหมือนวัคซีนตามคลินิกที่เราฉีด

ขณะเดียวกันสถาบันบำราชนราดูนครับ

ระบุว่าตามที่สถาบันได้แจ้งท่านนัดฉีดวัคซีนในเดือนมิถุนายนนั้น
เนื่องจากสถาบันไม่ได้รับจัดการจัดสรรวัคซีน
ในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้บำราชนราดูลจึงขอเลื่อนวันนัดฉีดวัคซีนของท่าน

เมื่อทางสถาบันได้รับจัดสรรวัคซีนมาแล้ว
จะแจ้งให้ท่านทราบวันนัดฉีดวัคซีนโดยเร็ว

ว่าถ้าสมมุติคุณได้ฉีดมิถุนาขอเลื่อนเป็นกรกฎาคม
แต่อันนี้รู้สึกว่าออกมาประกาศใหม่แล้วนะ

เพจเฟซบุ๊คของสถาบันบำราชนราดูน
เขาได้โพสต์ข้อความชี้แจงใหม่แล้วฮะ
ว่าโอเคละมันกัดเกิดความเข้าใจผิดคาดเคลื่อนเนี่ย
ว่าทางสถาบันขอแจ้งให้ผู้ที่ได้รับนัดหมาย

จะได้รับการฉีดตามกำหนดแล้วนะฮะ
จะได้รับการฉีดตามกำหนดที่ได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
โดยในแพทย์โอภาษย์นะฮะอธิบดีกรมควบคุมโรค
เขาบอกว่าข่าวนี้มันเกิดความคาดเคลื่อนเยอะเหลือเกิน
ผู้ที่ได้นัดรับวัคซีนสามารถฉีดได้ตามนัดหมาย

ทั้งนี้เกิดจากทีมงานได้แชร์แล้วก็ลบโพสต์ออกไปแล้ว

เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดความเข้าใจผิด

ยืนยันว่าตอนนี้บำราชนราดูลวัคซีนเพียงพอนะฮะ
ไม่มีการเลื่อนไม่มีการเลื่อนไปกรกฎาคมอย่างที่เป็นข่าว
ประเทศไทยตีวอเล็กบอลเป็นยังไงแองจี้

แองจี้ไม่สนใจเลยตีวอเล็กบอลใหญ่เลยหนุ่ม

กำลังสูสีอยู่คุณแม่วันนี้เซตแรกได้มาแล้วนะคะ

เซตแรกเราชนะไงเซตที่สองเกาหลีชนะ
คือ ต้องส่งกำลังใจไปให้นางเยอะ สลับกัน

บางคนยังขายของอยู่บางคนเตรียมไปหาหมอเตรียม

แล้วต้องไปตีวอเล็กเพราะฉะนั้นถ้านางชนะกลับมานี่คือ

วันนี้ก็เนี่ยกับเกาหลีกำลังเชียร์ลุ้นกันอยู่

มีโอกาสคุณแม่วันนี้

ก็คือตอนนี้เนี่ยนะครับได้มีการส่งสองศพ
ที่ถูกจรวดนะฮะในอิสราเอลถึงไทยวันนี้นะครับ
แรงงานเนี่ยขอกลับมาด้วยทั้งหมดอีกสิบแปดคนนะครับ
วันนี้คุณผู้ชมครับสถานเอกอัครราชทูต

แล้วก็ส่งศพนะฮะนายวิรวัตรการุณบริรักษ์
และอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณสิครินสงามรำนะฮะ
ก็คือเป็นสองแรงงานไทยนะครับจากนิคมเกษตรกรรม
กลับมาที่ประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมครับ
ทั้งนี้นะฮะสถานเอกอัครราชทูตได้มีการจัดให้แรงงานจากโมชาฟโอฮาร์ดเนี่ยนะฮะได้ ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดสิบแปดรายนะครับรวมไปถึงผู้รับบาดเจ็บอีกสองรายเนี่ยนะฮะเดินทางกลับมาในเที่ยวบินนี้
สุดนะฮะนายสุชาติชมกลิ่นครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
เดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ
ไปรับศพแรงงานชาวไทยที่เสียชีวิต
จากเหตุโจมตีทางอากาศประเทศอิสราเอลนะครับ
โดยศพของผู้เสียชีวิตนั้นถูกนำส่งไปที่ภูมิลำเนา
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็บุรีรำทันที
ถูกส่งตัวไปกักนะฮะไปกักกันตัวนะครับสิบสี่วัน
หลังจากนั้นก็จะมีการนำตัวกลับไปอยู่ที่ภูมิลำเนาเดิม
สำหรับนายวิรวัตรทายาทนะครับจะได้รับสิทธิประโยชน์
ในประเทศไทยนะฮะรวมทั้งหมดเนี่ย เก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาทจุดแปดสิบเอ็ด สตางค์นะครับ
ส่วนทางด้านทายาทของนายสิคริน
ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์นะฮะในประเทศไทยรวมทั้งหมดเนี่ย เก้าหมื่นสามร้อยแปดสิบเก้า อ่า แปดสิบเก้า บาท
ส่วนสิทธิประโยชน์จากการทำงานในประเทศอิสราเอล
ก็เรียกว่าขึ้นอยู่กับการพิจารณาของสำนักงานประกันสังคมอิสราเอล
ซึ่งผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยก็คือคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็ภรรยานะฮะที่ต้องสมรสตามกฎหมายแล้วก็บุตรนะฮะที่ชอบด้วยกฎหมาย
อายุนั้นไม่เกินสิบแปดปีนะครับ
นี่นะฮะขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
พอทางอิสราเอลเองเขาก็มีเงินเยียวยาให้ในส่วนนี้
มีเงินเยียวยาให้เราด้วยอ้าวโอเคนะครับ
แต่ก็น่าสงสารเนอะไปทำงานอะ
อะเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ท็อปคันทรี่หัวม้าหอม มาค่ะ กลับมากัน นะครับก็

ลุกป่าสงวนสร้างวังพญานาค สรุปนางโดนไหม

พลตำรวจตรีพิทักษ์อุทัยธรรมนะฮะ
ภูมิครับการกองบังคับการปราบปราม
การกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เปิดเผยนะครับถึงความคืบหน้า
ลุงพลหรือชัยพลวิภาบุกรุกตัดไม้ในเขตป่าสงวนก่อสร้างวังพญานาค ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารบอกว่าสำนวนการสอบสวนนั้นมีความคืบหน้าไปมาก
ขณะนี้เหลือการสอบสวนเพียงบางประเด็นเท่านั้น ตามที่นายชัยพลนะฮะผู้ต้องหาร้องนะครับขอให้พนักงานสอบสวนสอบเพิ่มเติมหน่อย
หลังจากในส่วนนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับทางพนักงานสอบสวนนั้นจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อสรุปสำนวนส่งฟ้องนายชัยพลและพวกสองรายต่ออัยการจังหวัดมุกดาหารนะครับในฐานความผิดบุกรุกป่าสงวนก็คาดนะครับว่าน่าจะสามารถสรุปสำนวนส่งฟ้องได้ประมาณต้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับ
สำหรับคดีดังกล่าวนะฮะสืบเนื่องจากลุงพลเนี่ยนะครับไปบุกรุกป่าสงวน แล้วก็ก่อสร้างวังพญานาคในพื้นที่บ้านกกอก
ภายหลังทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งให้โอนคดีจากสภ.กกตูมนะครับไปให้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดำเนินการแทน
พญานาคจะนอนได้เหรอวะ ถ้าสมมุติแรงแรงจริงก็อยู่ไม่ได้
นะ ใช่ไหมล่ะส่วนใหญ่พญานาคใหญ่จริง นี่พอเห็นลุงพลก็จะนึกถึงหมอปลา
นี่ดูสิเห็นไหม เบลเลอร์เบอร์เทอร์ขนาดนั้นเธอ ไม่ได้เล็กๆนี่ก็ห้าแสนกว่าบาทใช่ไหมป๊อป
ปั้นไปอะ เรื่องนี้คุณหนุ่มกัญชัยเป็นคนสัมภาษณ์นี่ที่แบบว่าเด็กตายสามคน
ต้องลงท้ายด้วยเลขสิบสี่หมดเลยปรากฏว่าเขาคุณเป็นคนไปเอาอีหมอปลาไปไปเจอเขาใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่เขาเรียกร้องหมอปลาเขาขอเจอหมอปลาแต่ว่าล่าสุดหมอปลาเดินทางไปหาเขา
ไปพร้อมกับทนายโนบิตะ ใช่ไหมฮะ อะไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ผมไม่เกี่ยวข้อง
ซึ่งวันนี้ก็คือเอาง่ายเลยอย่างที่เราเล่าให้ฟังเราเคยเล่าในรายการคุณหนุ่มเคยเล่าในรายการนี่แหละ
เขามีลูกสี่คนตอนนี้รอดอยู่หนึ่งคนปรากฏว่าลูกทุกคนน่ะเสียชีวิตแล้วก็มีการลงท้ายด้วยเลข
มีอะไรเกี่ยวข้องกับเลขสิบสี่ มีเลขสิบสี่หมดเลยอย่างเช่นลูกคนแรกเนี่ยนะครับ
เสียชีวิตเนี่ยนะครับ ตอนสองเดือนสิบสี่วันคนที่สองน้องปาร์ตี้เนี่ยเสียชีวิตหนึ่งเดือนกับสิบสี่วันนะครับ
แล้วก็คนที่สี่เนี่ยน้องเนเน่เนี่ยเสียชีวิต ตามมาเรื่อยเนี่ยนะครับปรากฏว่าตามที่ข่าวเสนอไปน่ะ

ไปมียายกาลาตากาลีอะไรเขาเรียกว่าอะไรยายยายกาลาตากาลีใช่ไหมเขาเรียกกันอย่างนั้นที่เฝ้าป่าช้าอยู่ไปทับที่เขาไปอะไรเขาอย่างนี้มากมาย
ทำไม เดินไปหลังบ้าน อยู่ทาง ทิศเหนือ อาเจียนเธอไปเจออาเจียน แล้วไป เจออะไร
เพราะว่าไป ไม่รู้หนุ่มฉันเล่าถึงตอนอีปลาอาเจียนอยู่เธออย่าสาร นางท้องทิพย์หรือเปล่า
ถามอย่างอื่นนะเขาไปเจอหินศิลาแรงก้อนหนึ่ง
ต้องต้องมีเหตุผลด้วยเขาไปเห็นแล้วก็แล้วก็ว่ายังไง เขา
ก็ไม่รู้ไงหนุ่มก็ต้องดูรูปนะเพราะว่าไอ้หินเนี้ยมันฝังอยู่ในพื้นดินอะ
นี่นี่นี่นี่ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
นี่นี่นี่นี่ เขาบอกไอ้หินก้อนนี้มันเหมือนอะไรเขาบอกไหม
เขาบอกในสคริปต์ไม่มีหนุ่มเขาบอกว่าเหมือนอะไร
เขาบอกว่าเหมือนกระโหลก เหมือนกระโหลก อ๋อเหมือนกะโหลก
เหมือนกระโหลกคนนะฮะปรากฏว่าเขาไปสอบถามนายกำทร
ตาของน้องเนเน่เขาบอกว่าไอ้หินก้อนเนี้ยมันก็มาจากรถ คุณใช้คำว่าหิน
ถ้าต้องจิตใจบริสุทธิ์บ้างไม่ใช่อมหิตทุกอนู
เอาหินเนี่ยมาจากไหนปลาไปถามนะฮะ
เขาก็เล่าว่าไอ้ก้อนหินก้อนนี้
ก็คือเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วก็มาถมดินเนี่ยแหละ ไหน นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะ เหมือนเกาะกระโหลก เห็นไหมล่ะดูแยกเขี้ยวด้วยกระโหลก มา ก็ช่างคิดช่างสรรหาเห็นกันนะ โอ้โห โอ้โห
ก็หินนี่มันก็อยู่มันตลอด สามสิบ สี่สิบปี กู ว่าหน้าเหมือนหมอปลามากกว่าไม่ได้หน้าเหมือนกะโหลกอะดูดิเปรียบเทียบหมอปลารูปข้างล่างอะก็นั่งไงหมอปลาบอกกะโหลกแล้วดูเอารูปหมอปลาไปเทียบ ข้างๆว่าหน้าเหมือนหมอปลามากกว่า กะโหลก อีป้าบอกเหมือนกะโหลกเหรอเธอ อืม อืม ในขณะเดียวกันหมอปลาก็บอกว่าบริเวณบ้านเนี่ย

เขาว่าอย่างนั้นก็ไปคล้องจองกับครอบครัวเนี้ยมีคนเสียชีวิตทั้งหมดสี่คน นะครับก็คือพี่สาวของแม่น้องเนเน่แล้วก็ลูกสาวของนางลูกของคุณสิริพรอีกสามคน เพราะฉะนั้นอีหมอปลาต้องล้างอาถรรพ์หน่อย ต้องล้างอาถรรพ์หน่อยซึ่งวันที่เขาทำพิธีล้างอาถรรพ์ตอนตีห้านะครับโดยให้เอืม อืมก็นี่ไง ตรียมน้ำซาวข้าวน้ำแรกหนึ่งถัง สาวพรหมจรรย์ ทำไม นั่นไงโอ้โห

ครค่ะเขามีการโพสต์เล่าเรื่องราวของชายหนุ่มคนนึงเนี่ยที่พาแมลงสาบมารักษาระบุบอกว่าเคสนี้
เนี่ยฉุกเฉิน เมื่อคืนวานเนี่ยมีคนเหยียบแมลงสาบนอนดิ้นอยู่ข้างถนนพอดีก็มีคนใจบุญเดินผ่านเข้ามาเห็นเข้าค่ะก็เลยรีบนำตัวน้องเนี่ยส่งโรงพยาบาลสัตว์อย่างเร่งด่วนตอนนี้อาการแบบห้าสิบ
ปลออันนี้เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องตลกนะครับชีวิตใครใครก็รักอยากจะให้มีคนแบบนี้อยู่บนโลกเยอะๆคุณหมอบอกไว้ทั้งนี้คนเข้ามาสอบถามถึงวิธีการรักษาก็คงอยากจะรู้แหละว่าอ้าวแมลงสาบมาอย่างเงี้ยรักษากันยังไง
หมอบอกว่าให้รายละเอียดการส่งตัวเข้าตู้ออกซิเจนทั้งคืนค่ะต้องเอาน้องไปอยู่ในตู้ออกซิเจนทั้งคืนจนแมลงสาบ

แมงสงแมงสาบนี่แกตีจับกินหมดอะ เออ เอาพักก่อน อะไรเนี่ยนี่ โอ้ยอย่าอย่าอย่าอย่าอย่าอย่าอย่าอย่าเอามาดิ ดิเอามาดิดิ อันนี้เขาพาไป รักษา นี่ โอ้นี่

ปัญหาสุขภาพอุบัติเหตุความวุ่นวายเพราะราหูอมจันทร์เต็มดวงตรงกับวันพุธกลางคืนก็คือราหูชนราหูเพราะวันนี้วันพุธ
เป็นกระถาของหลวงพ่อน้อย ก็คือเอาง่ายแหละเป็นกระถาบูชาราหู

จันทร์กับเรื่องเบอร์มือถือพบกันคืนนี้เขาว่าอย่างนั้น มันเข้ากันหรือว่าเบอร์มือถือกับราหูอมจันทร์เนี่ย เขาเขาเป็นพรีเซนเตอร์เนาะนะสำหรับราศี เขาเรียกแซมแซม แซมอะไรคะ เขาเรียก
คนที่เกิดราศีพฤศพเนี่ยนะฮะหนึ่งเขาบอกราศีพฤศพช่วงเนี้ยช่วง
เพียงผลการทำนายในช่วงเดือนนี้นะฮะหลังจากนั้นดวงดาวดีๆผ่านเข้ามาอย่างแน่นอนอันนี้คือราศีพฤษภขณะเดียวกันราศีพิจิก ได้รับผลเหมือนกันครับแต่ไม่แรงเหมือนพฤษภเพราะฉะนั้นพิจิกเนี่ยจะน้อยกว่าพฤษภสักนิดนึงเพราะฉะนั้น
ราศีพิจิกสิ่งที่คุณจะต้องระวังระวังเรื่องอะไรเรื่องส่วนตัวเรื่องความรัก เรื่องการสื่อสารคำพูดเรื่องอุบัติเหตุซึ่งสองราศีเนี้ยก็ให้สวดเนี่ยแหละที่
ช้างเขาบอกนะให้เป็นประจำนะที่ผ่านไปจากเดือนนี้แล้วก็จะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นแน่นอนทั้งสองราศีนี้เลยนะ ไปเรื่องที่ทุกคนรอตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะเมาส์กันสนั่นเลยภรรยาคุณฟุกชรัตน์ยังไม่ได้เซ็นเลิกกันก่อนมาคบกับคุณบีน้ำทิพย์
นะคะเป็นข่าวที่คนจับตามองมากหลังจากที่คุณฟลุ๊กเนี่ยเขาออกมาโพสต์ชี้แจงว่าได้เลิกกับภรรยาแล้วเมื่อเดือนกุมภาพันธ์
แล้วก็มีการเซ็นตกลงกันเรื่องลูกเรื่องลูกนะคะก่อนจะมาศึกษาดูใจกับคุณบีน้ำทิพย์ในเดือนเมษายน ล่าสุด เมื่อเข้าไปส่องคอมเมนต์ของชาวเน็ตเกี่ยวกับเรื่องที่พบว่าพี่หนุ่มเคยพูดนะคะ นี่หนูอ่านตามข่าวพี่หนุ่มเนี่ยเขาบอกว่าคุณพี่ หนุ่ม เอาอีกแล้วพี่หนุ่มเคยพูดอีกแล้ว เนี่ยนะแล้ว แล้วหนังสือที่เอาไปลง
กันชอบไปลงว่าผมพูดนะ เนี่ยเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าคุณหนุ่มกรรชัยออกมาบอกว่าเท่าที่เห็นเนี่ยยังไม่มีการเซ็นข้อ ตกลงดัง กล่าว อะต่อเขาบอกว่ามีการตกลงกันหลังจากเลิกราอีกทั้งยังบอกว่าคนที่กำลังมีรักครั้งใหม่ก็จะออกมา นั่น อะ อันนี้มันเรื่องจริงอัน นี้เรื่องจริง
ปกป้องคนใหม่เรื่องนี้เนี่ยต้องฟังทั้งสองมุมรออดีตภรรยาออกมาพูดก่อนดีกว่าว่าจริงหรือไม่ ในขณะเดียวกันก็มีการ
เผยแพร่ภาพนะคะเซตหนึ่งซึ่งอ้างว่าเป็นบทสนทนาของภรรยาเก่าที่จับได้ว่าสามีเนี่ยไปคุยกับนางเอกดังก็คือมีมีภาพแชทหลุดออกมานะคะ
ซึ่งทางฝ่ายหญิงเนี่ยมีการถามสามีไปว่าไปเที่ยวด้วยกันไปดำน้ำด้วยกันมาไม่เท่าไหร่ก็จะพาเข้าบ้านเลยเหรอทิ้งลูกทิ้งเมียไปแบบนี้ซึ่งฝ่ายชายก็ตอบกลับมาบอกว่าเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีแชทที่ภรรยาเก่าไปปรึกษากับเพื่อนนะคะบอกว่าหลัอืม ง

ภาพอะไรที่หลุดมาก็ดูจากในอินเทอร์เน็ตกับเรายังไม่รู้ว่าใครคนส่ง สมมติอันเนี้ยบอกว่าเป็นงานที่ จัดในครอบครัวถ่ายรูปกันเฉย แต่มันก็คือแต่งอะ ก็คืองานมันก็เหมือนงานแต่งแต่งภายในครอบครัว มันคือการประกาศอันนี้คือการประกาศ อ่า ถูกไหมฮะคือมันก็ ก็ไม่รู้แหละผมก็ไม่รู้ว่าอะไรมันยังไงอะนะแต่ว่าเท่าที่ตามข่าว

อย่างนี้ก็คือตั้งข้อสังเกตแบบนี้เท่านั้นเอง เอาอย่างนี้พี่เมย์สมมุติถ้าถ้าเกิดเราดูไล่ไทม์
มาจนถึงวันนี้ข่าววันนี้ที่มีคนออกมาภาพเนี่ยคือจาก
นี้ไปจะเป็นยังไงต่อคือคือไงต้องต้องให้ฝั่งเมียอดีตสา
ก็ต้องฟังไอ้บีพูดกับฟังฟังฟังอดีตภรรยาเขาพูด คือมันก็ต้องไปดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้บันทึกข้อตกลงนะฮะเรื่องของการเลิกกันคือใช้คำว่าหย่าไม่ได้เพราะเขาไม่ได้จดทะเบียน ถูกป่ะการเลิกกันแยกกัน ค่ะ
อะไรก็แล้วแต่แล้วก็ค่าดูแลบุตรหรือ อะไรอย่างเงี้ย ต้องตกลงยังไงถูกไหมฮะอะโอเคถ้าเกิดว่า เท่าที่ผม ได้ยินมาเนี่ยคุณบอยเนี่ยนะ คุณบอยต้องเอ่ยคำนี้นะพี่บอยคุณบอยนะคุณบอยพูดมาผมฟังอยู่คุณบอยบอกว่ามันมีสัญญาข้อตกข้อตกลงต่าง ๆค่ะ

จะให้ฝ่ายหญิงเนี่ยออกจากบ้านไปภายในหนึ่งเดือน เข้าใจป่ะอันนี้คุณบอยพูดนะผมก็ไม่รู้แล้วผมได้ฟังได้ยินมาแต่ทีนี้ในมุมกลับกันน่ะ ก็ต้องไปมีบ้านซื้อบ้านให้ลูกให้ให้อดีตภรรยาได้อยู่หรือเปล่าอีกหลังให้
เขาอยู่หรือเปล่า ค่าเลี้ยงดูค่าส่งเสียค่าเล่าเรียนก็ต้องลงเป็นตัวเงินไปว่าเท่าไหร่อะไรยังไง ใช่ไหม

มันต้องแสดงความรับผิดชอบสปิริตทุกอย่างอะเอออันนี้คืออีก

ครัวเขาเราก็ไม่รู้หรอกอันเนี้ย ว่าเขาไปตกลงอะไรกันยังไง อืม อืม อะสรุปก็คือต้องรอสัญญาข้อตกลงตรงนี้ออกมาแล้วใครเซ็น
ที่ผมรู้เนี่ยผมยังไม่เซ็น แต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้สุดท้ายต้องขึ้นศาลแน่ เนาะเพราะว่าไม่มีตัวกลาง เพราะว่าสุดท้ายมันก็ต้องมีเรื่องของการรับรองบุตรแล้วเด็ก บุตรเนี่ยถ้ารับรองบุตรมันต้องเด็กต้องโตแล้วถึง
ไปคุยได้ถูกป่ะแต่นี่คือเด็กยัง ยัง ยังเด็กน้อยอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องขึ้นศาลยังไงต้องขึ้นศาลต้องไปตกลงกันบนศาลอยู่แล้วเด็ก น้อยอยู่
เรื่องพวกเนี้ย อืมสุดท้าย คือ สุดท้ายคือคุณฟลุ๊ก อาจจะมีการ ส่งส่ง บันทึกไปให้กับทางอดีตภรรยาเซ็นเออ ก็สุดท้ายก็ คงต้องให้คุณ ฟลุ๊กเขาไป เคลียร์ของ เขาอะอืมอืม ใช่ค่ะก็ต้องสั่งสั่งครอบครัวไป ถูกไหมคะส่งเสีย
อาจจะยังไม่ได้เซ็นอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขตกลงอะไรไง

ต้องดูใจคุณฟุ๊กแล้วคุณฟุ๊กจะจะแบบเอ่อ

แบบก็เป็นแบบดูแลลูกเต็มที่อยู่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็นกันอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อะเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อฮะ อืม อะโอเค มาดามฟินไงอืมใช้น้ำหอมมาดามฟินเนาะแล้วดีหอม ใช่ไหม อะไรคะ ออกไปเจอไหน เอาละพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับข่าวใส่ไข่วันนี้ไปกันก่อนนะครับสวัสดี จริงแล้วจะได้แซ่บ เดี๋ยวออกไปเจอแม่ฮะอ๋อเอาเสื้อคลุม
ดีค่ะ